ไปทำบุญกับศิลปินแห่งชาติครูสลาคุณวุฒิค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยครูสลาเข้าไปที่จังหวัดสมุทรสาคร
เพื่อไปร่วมพิธีบวงสวงใหญ่องค์ท้าเวสสุวรรณ ทำไมต้องขึ้นแบบว่า
ขึ้นรถเครนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อลังการขนาดนี้ แบบนี้เลยเหรอ
คือเรียกว่าองค์ท้าเวสวันท่านองค์สูงแล้วก็ใหญ่มากไง
งานบุญใหญ่นี้เป็นของวัดใหญ่บ้านบ่อตำบลบ้านบ่ออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เมื่อวานนี้โอ้โหคุณผู้ชมดูสิ
สาธุชนแห่ไปร่วมพิธีบวงสวงและเบิกเนธองค์ท้าเวสสุวรรณทั้งหมดสององค์ด้วยกัน
แล้วงานนี้ศิลปินแห่งชาติครูสลานี่ค่ะขึ้นรถเครนไปเลยเอาพวงมาลัยไปคล้องข้างบนเลยนะคะคุณผู้ชม

ใช่เอาเลิกเอาชัยกันแบบนี้เลยและไม่ใช่ครูสลานะยังมีน้องลูกหลานในวงการเพลงลูกทุ่งไปร่วมงานด้วย
ไม่ว่าจะเป็นพี่นกรัชนกศรีโลพันธ์น้องแนนซี่ท็อปไลน์และน้องโบซุปเปอร์วาเลนไทน์
เรียกว่าเป็นการรวมตัวของนักร้องสายบุญสายมูเลยก็ว่าได้ค่ะ
และคุณผู้ชมขางานนี้สองสาวน้องโบกับน้องแนนซี่ไม่ปล่อยให้แฟนคลับบันเทิงไทยรัฐของเรา
ซึ่งสองสาวเนี่ยเขาได้เลขที่คล้ายกันด้วยเป็นเลขท้ายที่คล้ายกันมากค่ะ
ดูกันชัดน้องโบเนี่ยได้เลข
เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ส่วนน้องแนนซี่คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวดูนะเลขมันจะคล้ายกันมากต่างกันที่ตัวท้าย

เจ็ด หนึ่ง สาม อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมนะได้โชคหรือเปล่าอันนี้ต้องรอลุ้น
แต่ที่แน่คือได้ความสบายใจที่ได้ไปร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้นะคะ
โอ้โหก็บุญใหญ่อะดูท้าวเวสสุวรรณสิคะองค์ใหญ่มากจริงๆนะคะ อิ่มตัวเลขด้วยจุกๆกันทั่วหน้าแล้วแบบองค์ท้าวเวสสุวรรณคือท่านองค์ใหญ่มากเลยนะ วัดอะไรนะวัดบางบ่อใหญ่ที่จังหวัดสมุทรสาครเออเขาบอกว่าไปถึงที่นี่ต้องไปวัดนี้เลยเนี่ยต้องนั่งกระเช้า
ขึ้นไปลอยตัวไปแบบนั้นเลยนะคะทำพิธีแบบใหญ่มากก็เอาเป็นว่าใครดูอยู่ตอนนี้เฮงปังรวยนะคะ ท้าวเวสสุวรรณก็ยังปังอีกหนึ่งปีนะคะคุ้มครองเรา สาธุ